ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
การให้พยานหลักฐานในศาลชั้นต้นพอศาลอุทธรณ์มันเอาอะไรเข้าไปไม่ได้
แม้จะมีหลักฐานแล้วมันก็เอาเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้
ก็นักกฎหมายก็บอกว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้เอกสารหลักฐานที่คุณครูหามา
ในช่วงศาลชั้นต้นตัดสินน่ะ ได้ไปปรึกษาทนายบัญชา
ทนายวัญชัยก็บอกว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้ให้เราต่อสู้ในชั้นศาลอุทธรณ์
แล้วก็ดีกาเพราะว่าการต่อสู้มันมีอยู่สามยก ค่ะ

เขาให้หาพยานณเวลาเกิดเหตุคุณครูอยู่ที่บ้านจะเอาใครล่ะคะ

ไม่มีใครจะไปเอาใครก็เหลือหลานสาว
สามีกับลูกเขาก็ไม่เอาคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาได้แจ้งความ
มันมีอยู่ในบันทึกของศาลอยู่ค่ะ
เขาไปให้การในศาลว่าเขาได้แจ้งความว่าเป็นผู้ชาย
แต่ไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนจะบันทึกหรือเปล่า
อันนี้มันมีอยู่ในคำให้การของศาลอยู่
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นผู้ชายแล้วเขาก็แจ้งว่าเห็นบค.
ห้าหกเขาไม่ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรยี่ห้ออะไรจังหวัดอะไร
อันนี้เขาให้การในชั้นศาลชั้นต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้าล่าสุดยังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเอาแบบตรงเลยนะคะคือเราตามข่าวกันแบบว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ก็ค่อนข้างจำกัดในการให้ข่าวแล้วก็จะไม่ให้รายละเอียดในการพูดถึงตัวคดีแล้วก็การต่อสู้ต่อไปนะคะ
ในขณะที่ทางตำรวจเองก็ขยับน้อยมากค่ะแล้วก็ขยับลำบากด้วยเพราะว่าตำรวจเปิดไว้หลายวันแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดออกมาชี้แจงว่าตกลงแล้วเนี่ยขบวนการมีใครบ้าง
ชื่อตัวละครที่ออกมามีใครผัวพันเข้าไปบ้างตำรวจบอกขอเวลาหน่อยนะคะ
เมื่อวานที่เราคุยกันท่านปัญญามาเม่นก็บอกว่าให้ใจเย็นหน่อยนะคะ
แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันขมวดตอนนี้เนี่ยนะคะเราคิดเผื่อค่ะคุณผู้ชมคิดเผื่อ
ก้าวข้ามช่วงกระแสดราม่าแรงไปก่อนถ้าเข้าสู่กระบวนการจริงซึ่งจะเกิดขึ้น
เริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณสักเกือบจะกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่สารนัดอีกครั้งนะคะ
นั่นแหละค่ะของจริงนอกเหนือจากกระแสที่จะเกิดขึ้นก่อนวันนั้นนะคะ
คำถามก็คือว่าสมมุติเราคิดเผื่อนะคะสมมุติว่าเกิดได้รื้อคดีจริง
เกิดได้รื้อคดีจริงตัวละครที่ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาออกมารายวันเนี่ยเข้าไปช่วยครูจอมทรัพย์ได้ไหมนะคะ
หรือแม้กระทั่งสมมุติว่าก่อนถึงวันนั้นที่สารนัดเดือนกุมภาพันธ์
ถ้าตำรวจสามารถเปิดขบวนการได้ทั้งหมดจริง ตรงนั้นยังสำคัญอยู่หรือเปล่า
และที่สำคัญคือว่าถ้า ขบวนการออกมาแล้วมีชื่อบางส่วนทับซ้อนกับคนที่อาจจะเข้าไปใช้ในการรื้อฟื้นคดี
ไปยังไงต่อคะดิฉันไม่มีความรู้เลยมีหนึ่งคนรู้มากกว่าเราเยอะ ท่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
สวนกระแสแบบรับก้อนอิดไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณผู้ชมแทบยั้งไม่อยู่เลยสำหรับกระแสนะคะ
แต่วันนี้ชวนมาคุยอีกครั้งว่าในแง่ของกระบวนการยุติธรรมจะเดินกันไปแบบไหน
เพราะว่าตอนนี้คนรอแทบไม่ไหวแล้วว่าเรื่องจริงคืออะไรกันแน่
เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

ดิฉันพูดไม่ผิดนะคะว่าจะเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าเอากระแสโจมตีวันนั้นที่อาจารย์มาพูดวันแรก
จริงก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าพอพอตั้งสติกันได้หลายคนก็เริ่มชะงัก หลายคนก็เริ่มชะงัก
นี่คือข้อเท็จจริงนะ แล้วคิดเอาเองผมจะไม่คิดต่อว่าหลายคนก็เห็นด้วยหลายคนก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร
คือจนถึงตอนนี้ดิฉันก็ยังไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละค่ะแม้แต่กับอาจารย์ดิฉันถ้าจะเชื่อก็ให้แค่คน
ละห้าสิบนะคะเพราะขอฟังให้จบก่อนว่าทำไมมันดราม่ากันได้ขนาดนี้

ก่อนจะถึงถ้าตำรวจแถลงก่อนว่าขบวนการรับจ้างเป็นแพ้มีใครบ้าง

ใครไม่ควรทำอะไรคะ ตำรวจไม่ควรแถลงอะไรเลยอยู่เฉยได้แล้ว
เอ้าเขาจะอยู่เฉยได้ยังไงล่ะ คะ เอา ไปให้พนักงานอัยการซักค้านในศาล
คือวันนี้วันนี้เรียนตรงทุกกระแสนะกดดันศาลมาก
เพราะสารจะต้องวินิจฉัยวันที่แปดที่เก้ากุมภาที่เขาไต่สวนเสร็จนะครับ
ศาลชั้นต้นจะต้องมีความเห็น เพื่อส่งไปยังศาลฎีกา
ค่ะ แล้วสารดีกาก็จะหยิบพยานเหล่านั้นมาวิเคราะห์ว่าหนึ่งเป็นพยานใหม่จริงไหม
เมื่อเป็นพยานใหม่แล้วมีน้ำหนักที่จะหักล้างคำวินิจฉัยเก่าได้ไหม
แล้วถึงจะวินิจฉัย แล้วถึงจะวินิจฉัยว่าจะให้รื้อหรือไม่ให้รื้อเหรอ
จะวินิจฉัยว่าจะยกฟ้องหรือจะตามเดิม อ๋ออ๋อเข้าใจค่ะ
แต่กระบวนการลื้อไปแล้วตอนนี้กระบวนการเนี่ยศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ไต่สวนให้เอาพยานมาไต่สวนใช่ไหม
ทีนี้ที่ที่คุณจอมขวัญถามเนี่ยตำรวจควรทำไหมพูดตรงๆไม่ควรทำมาตั้งแต่ต้น
เพื่อซักค้านความน่าเชื่อถือของพยานที่นำเสนอใหม่
อ้าวแล้วอาจารย์จะไม่ให้ตำรวจเขาทำอะไรเลยได้ยังไงคะ
เมื่อตำรวจเขาก็อ้างว่าเขามีข้อมูลเขาจะเปิด
มีข้อมูลก็ไปบอกอายการนะ
มันทำวันนี้มันเกิดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐเสียละ
กระทรวงยุติธรรมบอกว่าแพ้
ไอ้คำว่าแพะนี่ตำรวจเจ็บปวดที่สุดเลยนะ
บอกตำรวจจับแพะเนี่ยมันแสบไปทั้งตัว
เอาแต่เวลา มันมี เขา ก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ผมเข้าใจว่าเขาลุกขึ้นมาสู้
แต่เวลามันมีข่าวนี้คนก็ยอมลำบากนะคะอาจารย์
ถ้าคุณปัญญามาเม่นก็บอกแล้วใจเย็น
คุณจอมขวัญต้องบอกรอดูวันที่แปดวันที่เก้า
แล้วค่อยวิเคราะห์กันใหม่ตรงนั้นโอเคเลย
อาจารย์เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ตำรวจทำอยู่เนี่ย

อาจารย์มองไม่เหมาะสมแต่มีผลหรือไม่มีผล

มันมีผลแน่มีผลแน่มันเกิดความสับสนกันมากยิ่งขึ้นไง
อย่างที่ตัวละครที่ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาคนนั้นบอกครอบครองรถ

เดี๋ยวบางคนก็มีพยานมีผู้สื่อข่าวไปหาคนมาคนหนึ่งอีกแล้ว
บอกว่ารถปีสี่เจ็ดอยู่ที่ฉันฉันซื้อมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
แล้วขายเป็นซากหลังจากปีห้าสองไปแค่
หมื่นห้า เอาเอาไปเอาเข้าไปเราก็เลยทำผมบอกไอ้ส่วนเหล่านี้ทำให้เกิดความสับสน
มีผลต่อการพิจารณาพิพากษาของศาล
ถึงบอกว่าอยากให้ใจเย็นเห็นด้วยกับที่คุณจอมขวัญบอกว่า
รอดูของจริงวันที่แปดที่เก้า

อาจารย์เดี๋ยวนะคะคือสิ่งที่ตำรวจทำอยู่ตอนนี้เนี่ย
ไม่มีผลต่อกระบวนการที่จะเกิดขึ้นกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ?
มีฮะ มีที่ตำรวจไปหามาได้ทั้งหมดต้องมอบให้กับพนักงานอัยการ
ซึ่งพนักงานอายการต้องเข้าไปพนักงานอายการต้องเข้าไปในคดีที่เขาไต่สวน
ถ้าตำรวจ สมมุติว่าตำรวจเขาแน่ใจว่าเนี่ยคือขบวนการรับจ้างเป็นแพ้แน่

เขายังไม่จับหรอก ถ้าเขาจับเนี่ยเขาจะยิ่งทำให้คุณครูเนี่ยเสียหายมากยิ่งขึ้น
คือทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้ แต่ถ้าเขาไม่จับเขาก็ไม่เสียหายเองเหรอคะตำรวจอะ
ก็เขามาเบิกความในศาลแทนคุณปัญญามาเม่นอาจจะต้องมาเบิกความในศาล
ว่าจากการสอบสวนพยานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วคือการจับจับเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ไหมให้ได้ความจริงก่อนถ้าศาลฟังว่าที่คุณปัญญามาเม่นมาให้การในศาลว่าสอบอย่างนั้นสอบอย่างนั้น
มีพยานมาอ้างคนนู้นคนนี้มาเป็นพยานศาลยังเชื่อว่ายังเชื่อว่า ไม่กลับคำพิพากษาเดิม
พวกนั้นต้องโดนหมด ไม่ช้าเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไร จะรีบไปจับทำไม
แต่ถ้าสารมองบอกว่าอันนี้มันใช่ ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึง
คือผมไม่อยากให้ด่วนลงมือใช่ไหมเปิดโอกาสให้ประชาชนต้องมีโอกาสรื้อฟื้น
อาจารย์ถ้าเรียนถามแบบนี้นะคะเพราะตำรวจดูแน่ใจมาก
ซึ่งดิฉันไม่ทราบว่าของจริงเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติที่ตำรวจจับใช่เป็นกระบวนการจริงแล้วเอาไปใช้ในศาล
ซึ่งจะเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยคือกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ครูจอมทรัพย์จะโดนอะไรด้วยไหม?
ผมเข้าใจว่าคุณครูไม่โดนนะเนี่ยเราเข้าใจผิด
ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่ไปบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่รื้อถ้ารื้อฟื้นไม่ชนะ
ครูจอมทรัพย์ผิดไม่ใช่ ครูจอมทรัพย์รับข้อมูลมาอย่างนี้
ก็ยื่นคำร้องอย่างนี้คนที่จะโดนมันไม่ใช่ครู
แต่เป็นใครอะพ ยานที่มาเบิกความน่ะถ้าไม่จริงมันก็เท็จไง
พยานที่มาเบิกความกระบวนการกุมภาหรือที่ ผ่านมา ว่าสมมุติ
ไม่เนี่ยเนี่ย พยาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ ยอย่างสมมุตินะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ผมไม่ได้ว่าจริงไม่จริงนะผมบอกอย่างในศัพท์เขามาบอกเขาเจ้าของรถ
แล้วเพราะเอิญมีพยานหลักฐานที่อายการได้จากพนักงานสอบสวนมาว่าไม่ใช่
แล้วสารไม่ลื้อฟื้น ไม่ไม่ใช่สารไม่ลื้อฟื้นสารไม่กลับคำพิพากษา
คุณศักดิ์เจ็บตัวก่อนเพื่อน และพยานที่บอกว่าไปเอารถไปซื้อรถอะไรมา
วันนี้พยานที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือรถยนต์ก่อน เหมือนกับครั้งแรกที่เริ่มต้นในรถยนต์
วันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยรถยนต์ไอ้มุกดาหารคันนั้นมันอยู่ที่ไหน
นี่คือประเด็นไงถ้าบอกว่าไม่ได้เอารถไปและรถคนอื่นชน
คุณจำขวัญว่าอะไรสำคัญที่สุดอะ รถไง นี่อยากให้คุณครูพิสูจน์
อยากเห็นจริงจริงไม่ไม่ใช่ว่าจะปิดกั้นนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าคดีอาญาเนี่ย
เราต้องมองปีหนึ่งสามล้านเรื่องอย่างเงี้ยเปรียบเทียบปรับจะสองล้านฟ้องคดีกันในศาลล้านเรื่อง
ถ้าจะมีสักเรื่องเนี่ยเสียหายนี่เราก็ไม่ถือว่าไม่ถือว่าเขาถึงบอกโอกาสพลาดมันมี
มันถึงมีพระราชบัญญัติลื้อฟื้นคดียาไง

เอาว่ามา ดิฉันอยากรู้ดิฉันก็ถาม
แต่ก็อาจจะอาจารย์อาจจะตอบลำบาก

คือตอนนี้ประชาชนสับสนนะคะว่าถ้าต่างฝ่ายต่างมั่นใจเนี่ย

อาจารย์นี่มันคือสถาบันทั้งสองอันเลยนะทั้งสตชทั้งยทเลยนะ

ดุษฎีเนี่ยก็เพื่อนกัน นะเรียนวปอด้วยกัน ค่ะ ค่ะ

แต่เรามองแล้วว่าจริงเรื่องนี้ยังไม่ควรนำสื่อนำ
ส่งสู่สื่อสาธารณะ จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเสร็จ ทีนี้อาจจะเห็นไม่เห็นด้วยกับกระทรวงยุติธรรมที่เปิดเผยเร็วไป แล้วก็ไม่
ด้วยกับตำรวจที่มาโต้แย้งกันผมว่าแต่ละตอนนี้ถึงบอกว่าหาข่าวไม่ได้เพราะต่างคนเริ่มเข้าใจหยุดก่อนได้ไหมไปโชว์ในศาลจอมขวัญก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดอะตอนนี้ ไม่ใช่ อาจารย์ไปเตือนเขาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราขอพักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอคุยกับคุณทัศนีหน่อย
พยานปากเอกซึ่งคนนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในวันที่จะเกิดขึ้นตอนกุมภาพันธ์อีกเลยก็ได้นะคะ
ที่เป็นข่าวว่าเป็นคนสำคัญอยู่ตอนนี้สักครู่ค่ะ
ว่า เพิ่นถามหาเบิดคุยางอยู่ผมก็บ่โอ้ยว่าตอบบ่ได้ดอกว่ามันบ่มี เออว่าเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนเพิ่นติดคุก ว่าป้ายทะเบียนหา เขาเพิ่ง
เพิ่นว่าเพิ่น หาหกอันนี้ว่าไปถือ
ชนคนตายชนอยู่นครพนมว่าซั่นห้วยบ่จักแล้วซั่นเนาะ

เพราะจะซื้อมาบ่เคยออกภาคหลวงๆไปจักเทื่อนะ
ไปแต่น้ำมันนี่หนองบัวใกล้ๆนี่บนสวนยางสวนอันนี้ผู้เจ้านี่

มาเบิ่งแล้วโอ้ยบ่คือบาดนี้เป็นได้ยินว่านายทรัพย์ว่าปีนี่

ผมซื้อมาแต่ผมผมไม่มีไผว่าอัน เอา ร
โนนตะวัน ตำบลกุดแข่รถคัน

ซื้อมาปีห้าแปดห้าสี่แปดแต่พูดละ ปลายปีสี่เจ็ด
คันสิเว้าจั่งนี้ก็ดี คุณผู้ชมคะตัวเลขปีเมื่อสักครู่นี้สำคัญมากนะคะ
สำคัญมากนะคะเพราะว่าเหตุเกิดขึ้นปีสี่แปดใช่ไหมคะ
แล้วคุณอุบลเนี่ยให้ข่าวแบบนี้เนี่ยมันหนักมากเลยนะคะที่ต้องพิสูจน์
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ปรเมฆบอกไว้บอกว่าสิ่งที่สำคัญคือรถ
แต่รถเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นรถทะเบียนมุกดาหารหรือรถทะเบียนสกลนครก็แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะเอามาใช้ได้แล้วล่ะค่ะที่จะเอามาอ้างกันเนี่ยนะคะ
แต่คำพูดของคุณอุบลนี่แหละที่สำคัญส่วนอีกหนึ่งคนที่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน
เพราะพูดถึงคนขับรถในวันเกิดเหตุเราจะคุยกับคุณทัศนีหานพยักษ์นะคะ
พยานในคดีค่ะคุณทัศนีสวัสดีค่ะ

คุณทัศ นีได้ ค่ะได้ยินชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ

ค่ะคุณทัศนีถ้าเปิดทีวีต้องฟังจากต้องปิดก่อนนะแล้วฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะจ๊

คุณทัศนีคุณทัศนีเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้น พอขับรถตามรถมาแล้วเห็นรถชนกันเนี่ย
ใครลงมาจากรถเล่าให้ฟังหน่อยค่ะขอละเอียดหน่อย
ผู้ชายลงมาจากรถค่ะเป็นผู้ชายลงมาจากรถค่ะ
ลงลงฝั่งไหน ลงข้างพวงมาลัย อ่าข้างพวงมาลัยแล้วเดิน
มายังไงคะเดินอ้อมหน้ารถหรือว่าเดินมาด้านหลังรถเลย
มาข้างเดินมาข้างหลังรถ อ่าเดินมาข้างหลังรถแล้วเขาทำ
ยังไงต่อเล่าได้เลยค่ะจะได้นึกภาพออก มามานั่งดูว่าคนที่
ถูกที่ที่ชนที่ชนน่ะตายไหมก็เลยคิดว่าเขาตายไหม
อย่างเงี้ยแหละ อ่าเขาเขาเขาเดินมานั่งดูหรือเขายืนก้ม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

แล้วมานั่งยองดู

เพราะเขาชนแล้วคนมันลอย

อยู่ตรงท้ายท้ายรถ

ด้านซ้ายหรือด้านขวาของรถ
มันจะเป็นด้านซ้ายของรถ

เขาเดินมาใช่ไหมคะเขาเดินมาแล้วก็

เขาเห็นคุณทัศนีตั้งแต่แรกเลย
ไหมเพราะคุณทัศนีอยู่หลังรถเขาใช่ไหมคะ

มืดแล้วรถมอเตอร์ไซค์เรามีไฟไหมคะ

ไม่มันมันส่องมันก็ต้องสลัวสลัวเพราะ

แล้วคุณทัศนีเห็นเขาชัดเหรอคะ
ถ้าตรงนั้นมันมืดแล้วไฟเราสลวย

แต่ว่าเป็นเป็นผู้ชายเพราะมันมีสองมีมี
มีคนซ้อนท้ายก็เห็นเห็นด้วยกันเป็นสองเป็นเป็นผู้ชาย

ผู้ชายลักษณะเป็นยังไงบ้างคะขออีกรอบ
คิดว่าคงเล่าหลายรอบแล้วล่ะแต่อยากฟังเองอีกรอบ

ผู้ชายรู้สึกว่าสูงสูงสูงอยู่ค่ะสูงประมาณร้อยแปดสิบนี่แหละ
ไม่คงไม่ถึงร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบประมาณนี้แหละ

ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะไม่ใหญ่ค่ะ

ท้วมไหมตัวตัวท้วมไหมคะ
ค่ะเป็นแบบท้วมหน่อยแต่ไม่อ้วนมากอ้วนแต่ก็ไม่อ้วนมาก อ่า

คนผิวขาวไม่เห็นค่ะกลางคืนไม่เห็นแล้วไม่เห็นมันมืดไม่เห็นนะเขา
ไม่เห็นเขาใส่เสื้อแขนยาวมันเรามองไม่เห็นเสื้อแขนคืนอ่า
ใส่เสื้อแขนยาวนี่เสื้อเชิดเหรอเสื้อเชิดเหรอคะ ค่ะเชิดแขนยาวค่ะ
สีดำก็เป็นสีดำ เห็นสีเสื้อเหรอคะ ค่ะ เสื้อเชิ้ตสีดำเหรอคะ
ค่ะว่าสีดำแหละเพราะไฟไฟรถมันส่องไปแล้วเห็นเป็นสีดำก็เลยว่า
สีดำนะ ใส่รองเท้าอะไรจ๊ะเห็นเขาใส่รองเท้าอะไรคะ
รองเท้าก็สีดำ รองเท้าอะไรรองเท้าแตะเหรอหรือรองเท้าสวมหรือรองเท้า
เป็นรองเท้าสวม อ่า กางเกงขายาวเหรอหรือขาสั้น ใช่ขายาวค่ะ อ่า
คุณทัศนี ตอนที่ตอนที่คุณทัศนีไปไปให้การกับตำรวจเนี่ยนะคะ
เจอเจอครูจอมทรัพย์บ้างไหม ไม่เจอค่ะ ไม่เจอกันนะคะ
คุณทัศนีเจอครูค่ะคุณทัศนีเจอครูจอมทรัพย์กี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
เจอครูจอมทรัพย์เหรอคะเจอตอนไปขึ้นศาลค่ะเจอทีเดียวค่ะ
เจอทีเดียวแล้วตั้งแต่เป็นข่าวตอนนี้ไม่เจอกันอีกเลยใช่ไหมคะ ไม่เคยค่ะไม่เคยเลยค่ะ
คุณทัศนีจากที่เห็นข่าวเนี่ยคุณทัศนีบอกว่าพอผู้ชายคนนั้น
เขาเห็นคุณทัศนีใช่ไหมเอารถส่องเขาใช่ไหมคะก็เลยหรือยังไง
เขาเขาขึ้นรถไปแบบเขาเห็นเราแล้วเราเอาไฟส่องเขา
หรือเขามาดูแล้วเห็นผู้ชายคนนั้นแน่นิ่งแล้วเขาวิ่งขึ้นรถคืออาการเป็นยังไงคะ
อาการของใครคะ ของคนที่ลงมาดูอะค่ะของคนขับอะ ดูดูมันมันมองเห็นก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอาการยังไงค่ะ
มันก็เห็นเขาก็เป็นธรรมดาเขาก็ขึ้นขับรถขึ้นรถขับรถไปเลยอะ เขานั่งดูนานไหมคะ
ไม่นานค่ะไม่นาน แล้วก็ขึ้นไปเลยเหรอเขาจับเขาจับคนที่นอนอยู่ไหมคะ ไม่จับแต่ไม่จับ อืม
จับเลยก็ดูเฉยส่องดูแล้วก็ขึ้นรถไปเลยขับรถไปเลยอ่า
คุณทัศนีเราจริงเราอยากให้มานั่งคุยกับเรายาวนะคะเพราะจะได้เล่ากันละเอียดละเอียดนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะพอจะได้แล้วพอจะได้ภาพแล้วได้ภาพเองจากการถามแล้วขอบคุณคุณทัศนีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อาจารย์คุณทัศนีเนี่ยยังสำคัญอยู่ไหม หมดแล้วคุณทัศนีไม่ใช่พยานใหม่
ถ้าพูดถึงการลื้อคดีไม่สำคัญแล้ว จะ สำคัญคือก่อนหน้านี้ไม่สำคัญ ไม่ใช่พยาน
ใช่ยกเว้นว่าศาลยังอยากจะถาม ศาลก็เรียกไปถามเองได้
ถึงแม้ว่าทางฝั่งกระทรวงยุติธรรมจะเรียกคุณทัศนีมาหรือตำรวจจะเอาคุณทัศนีมา
ไม่ได้ ไม่ได้สารเรียกวันนี้ต้องให้สารเรียกเองเลยครับ
เพราะคุณทัศนีเป็นพยานเดิม คือบอกการรื้อฟื้นคดีมันจำกัดอยู่ว่าเป็นพยานใหม่
ประการที่สองนะพยานที่มาเบิกความแล้วเนี่ย
เป็นพยานเท็จและสารพิพากษาลงโทษแล้ว อ่า
แล้วถึงจะเอามาลื้อฟื้นได้อ่า
ข้อจำกัดมันมากไงอย่างท่านอย่างที่โฆษกศาลก็พูดอะ
ท่านก็บอกว่ามันยาก พยานต้องใหม่จริงๆแต่ว่าไม่ไม่
ไม่ตัดสิทธิ์ที่ศาลจะเรียกคุณทัศนีมาสืบ อ่า
อาจารย์สิ่งที่คุณทัศนีเล่าที่ให้คุณทัศนีเล่าอย่างละเอียด
ซึ่งจริงเวลาเราไม่พอนะคะยังมีอีกหลายเรื่องเนี่ย
ยังสำคัญอยู่ไหมคะ ก็เฉยผมมองในภาพเฉย
เพราะว่าที่ตอบคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นอกจากสำนวนการสอบสวน
สิ่งที่คุณทัศนีบอกไม่ว่าจะละเอียดแค่ไหนกับเหตุการณ์หรือไม่ว่าจะเล่าอย่างไร
ถึงพนักงานสอบสวนว่าเล่าแล้วไม่ได้บอกอันนั้นบอกแค่นี้
ไม่ยอมใส่ไว้เนี่ยคือไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเหรอคะ ไม่คือคือถ้าถามว่าสำคัญไหม
ไม่สำคัญแล้วเพราะสิ่งที่อย่างคุณจอมขวัญถามเมื่อสักครู่เนี่ย
มันควรจะเป็นทนายจำเลยถามหรืออายการถามในวันนั้น มาถามตอนนี้มันไม่ ซึ่ง
มันแต่งยังไงก็ได้แล้วครับส่วนสูงเนี่ยผมไม่ได้บอกคุณทัศนีแต่งนะ
แต่ว่าจะเพี้ยนไปยังไงก็ได้คุณทัศนีเห็นแล้วว่านายศัพท์หน้าตายังไง
สูงขนาดไหนเขาก็ตอบได้ อาจารย์ดิฉันอ่านคำพิพากษาของศาลทั้งสามศาล
นะคะสารชั้นต้น ครูแพ้ สารเชื่อสารเชื่อคือคือศาลก็ให้เหตุผลว่า
คุณครูเนี่ยครอบครองรถในขณะเกิดเหตุพยานมารับกันแล้วคุณครูก็รับด้วย
ค่ะนะครับพอไปสารอุทธรณ์สารอุทธรณ์เนี่ยสงสัยในพยาน
ทำไมรถมันมีรอยชนข้างซ้ายมันควรจะอยู่ข้างขวาอันที่หนึ่ง
อันที่สองเขาก็บอกว่าในเมื่อคุณทัศนีเบิกความว่าเป็นผู้ชาย
ทำไมผู้ต้องหามันเป็นผู้หญิง ศาลก็บอกว่าเขาใช้มาตราสองร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า
ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานอย่าเชื่อจนกว่าจะมีการกระทำความผิด
ถ้ามีเหตุสงสัยให้ยกฟ้อง แต่ยกฟ้องเนี่ย ไม่ใช่บริสุทธิ์นะ
ไม่ใช่ยกฟ้องว่าไม่ผิด นี่ก็จะถามว่าคือยกฟ้อง
แต่สารยังให้ขังต่อ ขังระหว่างอุทธรณ์เพราะศาลยังไม่แน่ใจในพยานหลักฐาน
อ่าแล้วขออนุญาตค่ะเนื่องจากเหลือเวลากระชับ
แล้วก็ไปแพ้อีกทีที่ศาลฎีกา ศาลฎีกาเห็นด้วยกับศาลชั้นต้น
ว่าขณะเกิดเหตุคุณคุณจอมทรัพย์ครอบครองรถ
แล้วคุณชอบทรัพย์ไม่ได้พิสูจน์อย่างอื่นให้เห็นที่จะหักล้างพยานโจทย์
อาจารย์ขมวดทั้งหมดหน่อยนะ ครับ
ภายในนาทีเดียวห้ามเกิน อาจารย์คิดว่ามันจะไปกันแบบไหน
ก็คงต้องไต่สวนแต่นี่เราไม่เห็นพยานหลักฐานของเขา
ต้องไต่สวนพยานหลักฐานชัดที่พูดแปดเก้าเนี่ย
ถ้าเห็นชัดแล้วจะวิเคราะห์ได้เลยว่าศาลจะรับฟังสักขนาดไหน
ซึ่งแปลว่าถูกแล้วถ้าตอนนี้ตำรวจไม่เปิดและกระทรวงยุติธรรมไม่เปิด
ถูกแล้วถูกแล้วไปสู้กันอีกที สู้กันอีกที
เพราะไม่งั้นหักกันเละเลยก่อนถึงวันนั้น ใช่ใช่

ตอนนี้วันนี้ก็เจอท่านผู้ปรึกษาซึ่งเป็นเพื่อนกัน
ข่าวไม่ดูทีวีไม่เปิดช่องไหนก็ไม่อ่าน

เขาไม่อยากกระทบเขาอยากจะทำตัวแบบไม่มีใครมากดดันเขา
คุณผู้ชมเราทราบหมดแล้วนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง
ให้ไปรอทีเดียวกุมภาและสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนกุมภาที่สารนัด

ไม่มีผลใด ครับผมโอเค ครับสวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมศค่ะขอบคุณ
หมดเวลาของรายการค่ะถ้าถามว่าตามต่อไหม
ยังพยายามตามต่ออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe